ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของลูกชิ้นเช่นกันนะคะ

ลูกชิ้นข้าวบอย

ลูกชิ้นหมูคาวบอยตลาดน้ำคลองลัดมะยม
ร้านเด็ดที่มาแล้วต้องลองนะ

ลูกชิ้นเนี่ยลูกใหญ่ไร้แป้งแน่นเปี้ยเด้งดึง
น้ำจิ้มนี่แซ่บซีดซาดจี๊ดจัด
ซื้อกินซื้อฝากราคาไม้ละสิบบาทเท่านั้นเอง

สั่งได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ

โอ้โหอร่อยยันไม้เคี้ยวดูดิ
อันนั้นไม่ต้องเคี้ยวไม้ค่ะคุณ
ใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
คุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวี
ช่วยโปรโมทร้านของคุณ
บอกเลยนะเราชาวไทยรัฐทีวี
พร้อมที่จะช่วยโปรโมทร้านให้กับคุณผู้ชม
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ